ยังมีงูตัวนี้อีกเพราะว่าคุณพี่ท่านนี้เขาเอารถมาตักดินใช่ไหม
ตักไปตักมาตักเจองู
คุณดูตักไปตักมาตักได้งูอะ

อารมณ์เหมือนตักดินแล้วเจอไส้เดือน

งูค่ะตัวใหญ่ด้วยนะคะคุณ
บอกว่าวันนี้มาต้อนรับฉันเหมือนเดิมเลย

เควินเหรอเขาเขียนอย่างนี้

คือเขาบอกตัวใหญ่มากเหมือนท้องเป่งเลย

มาตักดินอีกรอบก็เจออีก

ที่เคยเจอวันนั้นวันที่มันอิ่มอยู่ตอนนั้น

เอ๊ะหรือจะเป็นงูเจ้าที่

มันต้องมีโฉนดไหมอะ เอาไม่มี
สิแปลว่ามันไม่ใช่งูเจ้าที่
อย่างนี้วันก่อนเจอยังอ้วนอยู่เลย ไม่ผอมแล้วแต่วัน นี้อ้าว ก็มันไม่มีอะไร กิน ใจดิน รู้จะให้กินอะไรโอ้พระเจ้าวันนี้ฉันกลับมาที่เดิม ขอต้อนรับฉันเหมือนเดิม
แต่บางคน บางคอม เมนต์เขาก็ บอกว่า โอ้ให้ ตาย สิ
คุณเจอ แบบนี้คุณอาจจะ ได้โชคได้ลาภจากงู ก็ได้ นะเควินนาย ลอยอย่างนี้นาย อยู่มาได้ ยังไงเนี่ย

มันก็เป็นความ เชื่อไง ชาวเน็ตเขาก็เข้าไปคอมเมนต์ หลากหลายแง่คิดโอ้ให้ ตายสิ นายจะลอย แบบนี้

แต่เจองูแบบนี้โชคลาภเอาไว้ทีหลัง
จับเพราะว่าคุณอาจจะต้องทำงานตรงนี้อีกบ่อย
อีกนานเลย ใช่แล้วถ้าเกิดวันดีคืนดีคุณไม่ได้ตักเจอมันแต่มัน มันตักเจอคุณ
ไม่ใช่มันมา อยู่ในรถ ใช่ ไหมล่ะ เออ มันอันตรายไงเลื้อยมาโผล่จ๊ะเอ๋ จ้า เออ อุ้ย ว้าย แล้วมันเลื้อยขึ้น กระเช้ามาอย่างเงี้ย
แล้วดูแล้วไม่น่าจะมีตัวเดียวด้วยนะจากสภาพคุณเห็นไหม
อาจจะไม่ใช่ตัวเดิมก็ได้นะมันอาจจะมีหลายตัว ใช่ไหมมันชวนคิดเยอะแยะมากมาย
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าแบบตัวเดิมหรือเปล่า
ยังไงถ้า เกิดเจอ งูเยอะก็เรียกเจ้าหน้าที่โอ้ ให้ ตายสิ
ที่เขามีความชำนาญมาช่วยเคลียร์แล้วกันเนาะค่ะ เควิน นายรออย่างนี้